เพราะว่าเรื่องของอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงแบบนี้มันก็ทำให้การกินต้องระวังมากขึ้น
เด็กกว่าร้อยคนครับที่สมุทรปราการเขาต้องถูกหามส่งโรงพยาบาลเพราะว่ามีอาการอาเจียนแล้วก็ท้องเสีย
เนื่องจากว่าอาหารเป็นพิษนั่นเองนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพก็นำนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม และ สี่ นะฮะกว่า หนึ่งร้อย คนของโรงเรียนสิริเบญญาลัยอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการครับ
ไปส่งโรงพยาบาลกระจายไปสามแห่งก็คือโรงพยาบาลวิพามรามชัยปราการ ห้าสิบสอง คน
โรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้า หกสิบเจ็ด คน โรงพยาบาลสมุทรปราการอีก ห้าสิบสาม คนครับ
จากการสอบถามคุณครูว่าเกิดอะไรขึ้นนั้นคุณครูก็บอกว่าช่วงบ่ายของเมื่อวานเนี่ยนะมีการซ้อมพิธีไหว้ครูในห้องประชุม จู่ๆเด็กที่นั่งอยู่ก็มีอาการอาเจียนครับ
เวียนหัวครับแล้วก็จึงต้องประสานรถพยาบาลเข้าไปรับอย่างเร่งด่วนครับทีนี้ก็ต้องสืบสาวกันไปถึงเรื่องเอ๊ะก่อนมาประชุมเด็กๆเขาทานอะไรเป็นอาหารกลางวันนะฮะ
อาหารกลางวันของเด็กก็คือข้าวมันไก่และผลไม้แม่บ้านเนี่ยรับเหมาทำอาหารมาเป็นคนจัดทำให้แต่ว่าสาเหตุอย่างแท้จริงนั้นต้องรอผลการตรวจสอบจากแพทย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งสาธารณสุขอำเภอพระประแดงนั้นเก็บตัวอย่างของอาหารก็คือมีข้าวมันไก่มีผลไม้ไปตรวจสอบแล้วก็เอาอาเจียนของเด็กไปตรวจสอบด้วยล่าสุดเด็กทั้งร้อยกว่าคนนั้นก็ปลอดภัยแล้วเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากอาหารเป็นพิษซึ่งทางโรงเรียนจะรับผิดชอบเรื่องของค่ารักษาพยาบาลและก็เยียวยาเด็กๆทั้งหมดต่อไปครับ